ไปก่อเหตุยิงตำรวจตายคาป้อมตรงทางรถไฟในพื้นที่ปัตตานีครับ

และนี่คือวงจรปิดนาทีเกิดเหตุครับ
มอเตอร์ไซค์มากันสองคัน ทั้งหมดสี่คนครับ
คนขี่คนซ้อนทีนี้ที่น่าสังเกตคือคนที่ซ้อนท้ายรถทั้งสองคันเนี่ยครับ
พี่มิ้วคุณผู้ชม คล้ายๆจะเป็นผู้หญิงหรือไม่อย่างไร
เพราะว่ามีการสวมผ้าคลุมศีรษะด้วยครับ
อย่างที่บอกนะครับใช้รถมอเตอร์ไซค์มาก่อเหตุมากันทั้งหมดสี่คน
คนขี่รถมอเตอร์ไซค์ทั้งสองคันเลยเนี่ยสวมหมวกกันน็อกครับปิดบังใบหน้า
จุดเกิดเหตุนี่เป็นป้อมอยู่บริเวณทางรถไฟในพื้นที่หมู่ที่ หก
ตำบลนาประดู่อำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานีครับ
เขาขี่มาถึงปั๊บจอดเลยป้อมไปประมาณสักสามเมตรห่างไปหน่อย
แล้วคนซ้อนท้ายครับที่แต่งตัวคล้ายผู้หญิงมีผ้าคลุมหัวเนี่ย
ลงไปก่อเหตุครับ แล้วมันจะมีจังหวะนาทีที่คนร้ายเนี่ย
ฉวยโอกาสเข้าไปด้านหลังป้อมไปประชิดตัวกับสิบตำรวจโทพิจักรบัวแก้วครับ
เป็นผู้บังคับหมู่หน่วยปฏิบัติการพิเศษปัตตานีสภ.นาประดู่อายุ ยี่สิบสอง
อยู่ตรงป้อมนี้พอดี แล้วมีนาทีดวลปืนกัน ยิงระยะเผาขนครับ ค่ะ
ตำรวจโทพิจักร ตายตรงจุดเกิดเหตุครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงสายๆเมื่อวานนี้นะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดวันนี้ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปัตตานี
กำชับให้ชุดสืบสวนสอบสวนเร่งล่าตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็วครับ
นี่คือภาพซูมใกล้ๆของผู้ก่อเหตุครับ
ส่วนด้านซ้ายของจอนั่นคือผู้ตายนะครับ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวสิบตำรวจโทพิจักรบัวแก้ว
ผู้การจังหวัดปัตตานีครับสั่งการให้เร่งล่าตัวคนร้าย
เนื่องจากเป็นการก่อเหตุที่อุกอาจและช่วงเกิดเหตุเนี่ย
ก็มีประชาชนผ่านไปผ่านมาบริเวณทางข้ามรางรถไฟ
เจ้าหน้าที่ก็เร่งแกะลอยตามไล่ล่าคนร้าย
เบื้องต้นเส้นทางหลบหนีคือมุ่งหน้าตำบลนาเกตอำเภอโคกโพนะครับ
คลี่คลายคดีครับกำลังไล่เช็ควงจรปิดทุกจุด
บนเส้นทางดังกล่าวเพื่อหาบ่อแสของคนร้ายเพิ่มเติมทั้งสี่คน
ตอนนี้ก็สนธิกำลังกันทั้งตำรวจและทหารครับ
ปิดล้อมตรวจค้นตามพื้นที่เป้าหมาย สองอำเภอด้วยกัน
อำเภอโคกโพเนี่ยเจาะไปที่ตำบลนาเกตนาประดู่และโคกโพครับ
รวมไปถึงเขตรอยต่ออีกหนึ่งอำเภอคืออำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะครับ
ตอนนี้กำลังรอผลตรวจกระสุนของคนร้าย
เพื่อเทียบเคียงว่าตรงกับการก่อเหตุคดีใดบ้าง
จากการสืบสวนพฤติการการก่อเหตุ
คาดว่าน่าจะเป็นฝีมือกลุ่มของนายอับดุลเลาะห์มูดอครับ
นายอับดุลเลาะเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์แล้วสวมผ้าคลุมหัว
อาจจะแต่งกายอำพรางให้ดูคล้ายเป็นผู้หญิง

ใช่ครับ อีกหนึ่งคนคืออับดุลเลาะห์บือราเฮง
และอีกหนึ่งคนไซฟุดดิน ไฮยีเตะ
ทั้งสามคนนี้ไปตรวจสอบปรากฏว่ามีหมายจับคดีความมั่นคงหลายคดีครับ
รวมไปถึงคดียิงถล่มที่โรงพักนาประดู่
ถ้าจำกันได้ช่วงปี หกสอง ต้นปีครับ
ดูจากพฤติการใช้รถมอเตอร์ไซค์ก่อเหตุ
ลักษณะมันคล้ายกันเลยกับตอนเหตุการณ์ยิงถล่ม
สพนประดูกอำเภอโคกโพ สิบสาม มกราคมปี หกสอง
และเหตุการณ์ในรอบนั้นตอนนั้นมีตำรวจตายหนึ่งนายด้วยนะครับ
และเหตุการณ์ดังกล่าวมีคนร้ายถูกวิสามันสองนายสองรายด้วยกัน

ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี อัญเชิญพวงมาลาพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ครับ
ไปวางที่หน้าหีบศพสิบตำรวจโทพิจักร
สร้างความปราบปลื้มปิติแก่ครอบครัวอย่างหาที่สุดมิได้
นอกจากนี้รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าครับ

และมอบเหรียญบางระจันและใบประกาศนียบัตร
เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติในความดีความเสียสละของผู้วายชน
แม่ของผู้ตายครับคุณแม่เกษรินเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาในวันนี้

อยากเดินตามรอยคุณพ่อเสียใจมากแต่ก็ภูมิใจ
เอาจริงแม่ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้อีกแล้ว
อยากให้ทุกคนรักกันเหมือนเป็นพี่เป็นน้อง

ญาติจะนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดโคกสมานคุณที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาตามบ้านเกิดภูมิลำเนาส่วนทางคดีเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าในการล่าตัวคนร้ายต่อไปครับ ค่ะต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตด้วยนะคะส่วนเหตุการณ์